ท่านผู้ชมครับการสูญเสียของบุคลากรด่านหน้ามีเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คราวนี้เป็นกู้ภัยสาวครับท่านนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นอาสากู้ภัยของป่อเต็กตึง
เสียชีวิตจากการไปช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดนี่แหละ
แล้วไปเจอผู้ป่วยที่เขาปกปิดข้อมูลเขาไม่ได้บอกว่าเขาติดโควิด
สุดท้ายเนี่ยเธอก็ติดโควิดเข้ารักษาอาการอยู่หลายวันแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ
นี่คือนางสาวพัทรพรปัดไทยสงฆ์นะครับเป็นอาสากู้ภัยของป่อเต็กตึง

ปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าด้วยนะครับในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะครับ
ทำให้ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตเมื่อวานนี้
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจไปเมื่อคืนที่ผ่านมาทันทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทางเพื่อนเพื่อนกู้ภัยก็ ช่วยกันนำศพ ไปชาปนกิจนะฮะ
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลนะครับต้นเดือนที่ผ่านมา ก็ต่อสู้อาการอยู่ยี่สิบวันได้
บอกว่าต้องกินยาเยอะมากนะฮะแต่ก็ต้องสู้สู้เพื่อลูกนะครับ
วันก่อนเสียชีวิตเธอเพิ่งไลฟ์ วันนั้นบอกไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ร้องไห้เนี่ยครับ
แต่วันถัดมาเธอชูสองนิ้วนะครับขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามา
ในขณะที่ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจสายระยงระยางเต็มไปหมดเมื่อคืนวานก่อนนะครับ
กรกฎาคมเนี่ยที่เธอเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดนะครับ
สามีแล้วก็ลูกชายสองคนชาปนกิจศพเมื่อคืนนะครับ
เพื่อนอาสาก็ ร่วมแสดงความอาลัยกันแล้วก็ไปช่วยกัน
สามีกับลูกชายคนเล็กไปไม่ได้ต้องกักตัวจากโควิดเหมือนกัน นะ ค่ะ
ลูกชายคนโตไม่ได้ติดเชื้อนะฮะแต่ก็ต้องกักตัวดูอาการนะครับ
สามีกับลูกชายคนเล็กนี่ติดโควิดเหมือนกันนะครับ
สามีของคุณพัทราพรนะครับบอกว่าความจริงก็เตือนภรรยาตลอด
ว่าให้ระวังตัวหน่อยนะ ภรรยาเป็นอาสากู้ภัยที่เป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
เข้าพื้นที่เสี่ยงในช่วงโควิดแต่ภรรยามีความรักในอาชีพ
แล้วก็มีความเสียสละมากสุดท้ายเนี่ยน่าจะติดเชื้อตอนไปช่วยเหตุ
ที่มีผู้ที่เขาติดเชื้อแล้วเขาไม่ได้บอกว่าเขาติดเชื้อ
ก็คงจะติดเชื้อมานะครับในช่วงเวลานั้น
จริงก็เตือนเขาตลอดนะครับ ครับ ว่าเรามีโรคประจำตัวอย่าไปไปเสี่ยงมากอะไรเงี้ย ครับ พี่นามีโรคประจำตัวเป็นโรคอะไร เขาออกไปเจอเหตุแล้วเขาก็จะเข้าช่วยครับเขา คนแบบนั้นก็อยากให้เขาไปสบายครับไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้เดี๋ยวลูกๆเดี๋ยวก็ ก็จะดูแลเอง
ปกติก็จะมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะครับความดันโลหิตกับแพ้ภูมิตัวเอง

แต่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยโอ้โห